มีอยู่ครั้งหนึ่งผมได้มีโอกาสไปจัดดอกไม้ ในงานพระราชทานงานเลี้ยงปีใหม่
ก็คิดหนักอีกอะ ผมก็ต้องเป็นคนที่มีมี มีมุมนั้นอยู่ในความคิดว่า
มันยากเนี่ย แล้วแล้วก็ ผู้ใหญ่หลายท่านก็อาจจะเห็นว่าเอาหญ้าขึ้นมาบนโต๊ะ จะดีเหรอ อ่า
อะไรอย่างเงี้ย เราก็อืม ถ้าไม่ลอ

สิ่งหนึ่งที่มันจะทำให้ความคิดเราเนี่ย มันเหนือกว่า
ธรรมดาได้ก็คือ ความมหัศจรรย์ของของของสิ่งที่เราประดิษฐ์เนี่ย

ใครๆก็ซื้อมาแล้วก็วางมันก็แพงมันก็สวยอยู่แล้วไง เราต้องการแบบนั้นไหมอะ ใช่
เราคิดว่าพระองค์ท่านไม่คิดแบบนั้นเนี่ย เราคิดว่าในหลวงท่านพยายามที่จะ
นำเสนอให้ราษฎรของพระองค์ท่านเนี่ยอยู่กับ simplicity ความปกติความพอเพียงอย่างนั้นนะ ครับ
แล้วหญ้าแฝกมันจะสวยได้ยังไงอันนี้ผมก็เลยเอา
เอาหญ้าแฝกมาประดิษฐ์ นะครับ แล้วก็ใช้ อ่า
ใบที่มันค่อนข้างที่สมบูรณ์ แล้วก็ใช้ทางมะพร้าวบ้าง
ใช้หญ้าแฝกบ้าง แล้วก็อย่างแรกคือเราก็ต้องเน้นความสะอาดถูกไหม ภาษา
แล้วก็หญ้าแฝกเหล่านั้นมาทำให้มันสะอาด แล้วก็เอาใบหญ้าแฝกมาประดิษฐ์
ทำให้เป็นตัวแมลงอยู่บนไม้ คือ คือโต๊ะเสวยบนโต๊ะน่ะก็จะเห็น คือสอง หน้าต่าง
แมลงผีเสื้อตุ้งติ้งตุ้งติ้งตุ้งติ้งตุ้งติ้งอย่างเงี้ย
ทุกโต๊ะเป็นอย่างนี้หมดเลยไง คือมีทุกครั้งที่ได้มีโอกาส
จัดโต๊ะถวายแบบนี้ก็พยายามที่จะ ไม่เลือกซื้อดอกไม้
คุณเชื่อไหมว่าพอพอท่านพระราชทานเลี้ยงเสร็จแล้วเนี่ย
ตอนที่ท่าน ทรงลุกขึ้นแล้วเนี่ย
ท่านก็ถอนไอ้ใบไม้กิ่งไม้เหล่านั้น ที่เราทำ
ทุกๆตัวทุกๆตัวทุกๆตัวทุกๆตัวเนี่ย
แล้วก็กำไว้กับในพระหัตถ์ของท่านแล้วก็ถืออย่างเงี้ย
บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอากลับไปไว้ในห้องนอน
ร้องไห้ไหมล่ะ ทุกๆโต๊ะ เก็บหมดเลยคุณ
เหลือไว้กับเหลือแค่ไอโอซิสอะแต่ไอแมลงเนี่ยแฝง
เหล่านั้นน่ะ ได้เข้าไปอยู่ในห้องส่วนพระองค์คุณคิดดูว่า
เราเราเรามีความสุขมาก